หลังจากที่เมื่อวานนี้ญี่ปุ่นได้เริ่มบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงฉบับใหม่อย่างเป็นทางการ
ซึ่งก็จะทำให้กองทัพญี่ปุ่นสามารถเข้าร่วมปฏิบัติการรบได้เป็นครั้งแรก
นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองก็ได้มีชาวญี่ปุ่นออกมาประท้วงต่อต้านกฎหมายดังกล่าว
ขณะที่จีนซึ่งก็เคยถูกญี่ปุ่นรุกรานก็ได้เรียกร้องญี่ปุ่นให้จดจำบทเรียนจากประวัติศาสตร์และรักษาแนวทางสันติภาพ
โดยโฆษกระทรวงต่างประเทศของจีนระบุว่าประเทศเพื่อนบ้านในเอเชีย และประชาคมโลกกำลังจับตามองความเคลื่อนไหวของญี่ปุ่น
หลังจากที่ญี่ปุ่นเริ่มบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงฉบับใหม่เป็นวันแรกเมื่อวานนี้
โดยระบุว่าจีนขอเรียกร้องให้ญี่ปุ่นเรียนรู้จากบทเรียนในประวัติศาสตร์และรักษาแนวทางสันติภาพ
ดำเนินบทบาททางการทหารและนโยบายความมั่นคงอย่างรอบครอบ
รวมถึงเพิ่มการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกับประเทศเพื่อนบ้าน
เพื่อสันติภาพและความมั่นคงในภูมิภาค
จากนี้ทั้งไต้หวันและเกาหลีใต้ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของญี่ปุ่น

เรียกร้องให้ญี่ปุ่นรักษาสันติภาพ
โดยกระทรวงการต่างประเทศไต้หวันระบุว่าการบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงฉบับใหม่
มีความสำคัญต่อการรักษาสมดุลความร่วมมือทางการทหารระหว่างญี่ปุ่นกับสหรัฐ
ส่วนที่ญี่ปุ่นนะครับก็ได้มีการเคลื่อนไหวต่อต้านการบังคับใช้กฎหมายความมั่นคง
โดยประชาชนหลายพันคนได้ไปชุมนุมประท้วงบริเวณหน้ารัฐสภา
เนื่องจากมองว่ากฎหมายนี้ละเมิดรัฐธรรมนูญฉบับสันติของญี่ปุ่น
และการส่งกองกำลังป้องกันตนเองออกไปปฏิบัติภารกิจร่วมกับพันธมิตรได้
ก็เสี่ยงที่จะดึงญี่ปุ่นเข้าไปผัวพันกับสงครามในต่างประเทศ